ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องของความรักอันนี้ไม่ใช่การหึงหวงแบบไร้เหตุผลไร้สาระ
จนนำมาสู่ความรุนแรงแต่เนี่ยเป็นความรักของแม่ที่มีต่อลูกเป็นห่วงลูกนะครับ
เมื่อค่ำวานนี้นะครับที่หน้าตลาดเทศบาลสองในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
ก็เป็นบริเวณริมถนนเพชรเจริญนะครับในเขตเทศบาลเมือง
มีคุณแม่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็ได้ใช้มีดเอามาจ่อตัวเอง
เพื่อที่จะเรียกร้องให้ช่วยเหลือลูกชาย
ลูกชายเรียนอยู่ชั้นปวชปี๓ของวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าลูกชายเนี่ย ถูกไล่ออกนะ
ค่ะ คือแม่เขาบอกว่าลูกเนี่ยถูกไล่ออกนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าแล้วต้องการพบกับผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
อืม ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์ก็คือนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์นะครับ
อ่าแล้วทางผู้ว่าก็เลยต้องมามาเจอนะครับแล้วก็มาคุยกัน
ว่าตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ

เหตุการณ์นี้นะครับเป็นการใช้มีดปลายแหลมขู่ทำร้ายตัวเอง

โอ้โหเนี่ยเอามีดจี้คอตัวเองบอกว่าจะฆ่าตัวตายนะ

บอกว่าเช่าเช่ารถคันนี้มาตั้งใจแบบ
ไปเช่ารถมาเพื่อที่จะขับมาหาผู้ว่า

อยู่ปีสามและปวชสามวิทยาชีวะแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
คือผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสามสิบเจ็ดปีนะครับ ใช้มีดปลายแหลมยาวเก้านิ้วจี้ที่คอตัวเองนะครับ
เรียกร้องขอพบผู้ราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้
กระทั่งทุ่มครึ่งผู้ว่าก็มานะ นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์
ผู้ราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์ ก็มากับรองผู้ว่า
มาถึงที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ
พอมาถึงนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ถึงกับก้มกราบ
แล้วก็ร้องไห้เลยนะฮะร้องไห้โฮเลย
บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม
อยากให้ผู้ว่าช่วยเหลือให้หน่อยนะครับ
ผู้ว่ากับทางตำรวจนะครับก็มาพูดคุยมาสอบถามเธอก็เล่าว่าลูกชายเนี่ย
เรียนหนังสืออยู่ที่อาชีวะเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ปีสามและปวชปี
สุดท้ายกำลังอยู่ในช่วงฝึกงาน
ฝึกงานที่อู่รถแห่งหนึ่งแล้วมีวันหนึ่งลูกชายคุยกันเรื่องทำสีรถ
เหมือนกับลูกชายบอกว่าเอ๊ะใครทำสีรถเนี่ยไม่สวยเลยอะไรอย่างนี้นะครับ
จนไปมีเรื่องถกเถียงกับครูที่เป็นคนดูแลนักศึกษาฝึกงาน
ต่อมาโรงเรียนก็เรียกให้ลูกชายเนี่ยเข้าไปขอโทษครูคนนี้ที่โรงเรียน
แต่อยู่ดีครูคนนี้ กลับตรงเข้ามาแล้วก็ชกลูกของตัวเองจนเกิดการชกต่อยกันขึ้น
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าลูกชายเนี่ยต้องกลายเป็นผู้ต้องหาต้องเสียค่าปรับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วผู้บริหารโรงเรียนก็แจ้งว่าไม่ต้องไปฝึกงานไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วนะ ก็คือไล่ออก
เธอก็เครียดแล้วก็คับแค้นใจมากโอ้โหจะจบอยู่แล้วอะ
ใช่แม่บอกอีกสองเดือนใช่ไหม จะจบอยู่แล้วอะ ใช่
แล้วก็ลูกชายมาถูกไล่ออกแบบนี้แม่บอกมันไม่เป็นธรรม
ฝึกงานจะจบอยู่แล้วอะนะคือ เรื่องนี้ไปถึงฟ้องศาลเป็นคดีอาญา
ที่ต่อยอาจารย์ สารก็เปรียบเทียบปรับหนึ่งหมื่นบาท
แต่ลูกชายเนี่ยถูกไล่ออกไม่ได้ฝึกงานต่อ
แต่แม่บอกว่าทำไมอาจารย์ยังได้สอนต่อ
ทำไมยังได้สอนต่ออย่างนี้มันไม่เป็นธรรมกับเธอนะครับ
ก็เช่ารถมาจะไปหาผู้ว่าที่จังหวัดนะครับ
ขับรถมาจากบ้านมาถึงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ในเมืองก็น้ำมันรถหมด ไปทางไหนต่อไม่ถูก
สับสนเครียดมากก็เลยใช้มีดจี้คอตัวเองเพื่อจะฆ่าตัวตาย
แล้วเรียกร้องขอเจอผู้ราชการจังหวัดให้มาช่วยเหลือ
ที่สุดแล้วผู้ราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
ก็เลยประสานไปยังผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวะที่น้องเขาเรียนอยู่ ค่ะ
เพื่อให้มาพูดคุยมาสอบถามกันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกันแน่
และความคืบหน้านะครับนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์บอกว่า
หลังจากเชิญผอวิทยาลัยอาชีวะแห่งนั้น มาร่วมพูดคุยเจรจากัน
แล้วก็ได้รับการชี้แจงนะครับว่า

มันเป็นการสื่อสารและเข้าใจผิดกัน

ทางวิทยาลัยไม่ได้ทำร้ายลูกศิษย์
ขนาดนั้นถึงขั้นไล่ออก

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีโครงงาน
ที่ต้องทำร่วมกับเพื่อน ให้เสร็จก็ต้องให้ไปทำต่อให้เสร็จ
ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ต้องมาเรียนแล้วเนี่ยคือไม่ต้องมาเรียนหนังสือแล้ว
คือให้ไปทำโครงงโครงงานอะไรให้เสร็จ
สถานภาพของเด็กยืนยันว่าไม่ได้โดนไล่ออกนะเป็นการสื่อสารเข้าใจผิดกัน
ส่วนอาจารย์คู่กรณีหลังจากเกิดเหตุสารเปรียบเทียบปรับฝ่ายละหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งอาจารย์คนนี้ได้พิจารณาตัวเองโดยขอลาออกจากวิทยาลัยไปแล้ว
นี่ทางพอวิทยาลัยชี้แจงว่าอย่างนี้
ทางผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เลยบอกกับแม่ของน้องนะครับ
ว่า ถ้าเดือดร้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไหนประชาชนคนไหนก็มาพบผู้ว่าได้ตลอดนะครับ
ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ร้องเรียนไว้ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับทราบแล้วก็ได้รับแจ้งมาก็เลยรีบมาประสานแล้วก็มาช่วยเหลือนะครับ
เรื่องคดีทางช่างศาลทางจังหวัดคงไม่ได้เข้าไปก้าวไก่นะ
หลังจากนั้นทางผู้หญิงคนนี้ก็ได้กล่าวขอโทษท่านผู้ว่า

เงินที่ต้องไปหามาเพื่อจ่ายค่าปรับให้กับลูกหมื่นนึงเนี่ย

ยังไงก็ต้องขอบคุณผู้ว่าที่เป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับครอบครัว
เหมือนกับว่าไปร้องศูนย์ดำรงธรรมก็แล้วอะไรก็แล้วเรื่องเงียบ